เหมือนหมาสนุปปี้อะ เดี๋ยวพูดดิ

ถูกป่ะถามนะถูกป่ะนะ ถูกไหมคะนะ

ยถูกลาเลย ของน้า

แบบไหนล่ะครับถูกที่สุดจบ
นี่คือ Imperial Topping Strawberry นะฮะ สามร้อยสิบ

อันนี้ราคาถูกที่สุด ใช่ครับผม ห้าร้อยกรัม ของผมดีกว่าครับถูกกว่าฮะ
น้ำตาลแต่งหน้าเค้กไงนี่บอกได้เลยนะคละสีห้าร้อยกรัม
ครับผม นี่ทำให้สวยงามด้วยถูกด้วย อันนี้ถูกกว่า ค่ะ จริงอันนี้ถูกสุด
บอลนครนเบิร์ตจะหลอกคุณตะวันหรือเปล่าในข้อแรก
ของเขานะ เอ้ยนี่ของผมถูกกว่าคุณตะวัน
ของน้าถูกกว่า เราช่วยน้องวิเคราะห์ไหม ข้อแรกได้ไหม ได้ อะได้สิอยากอยู่
ให้น้องวิเคราะห์เดี๋ยวเราช่วยวิเคราะห์ อ่า อะ เอากระเถิบมาทางนี้ นะคะ ค่ะ
พี่บอลจะช่วยวิเคราะห์ยังไง ถ้าเป็นผมนะผมตัดผมคิดว่าถั่วลิสง
แพง อย่าลืมนะว่าเขาเอาเม็ดเอาเปลือกออกแล้วนะ
อย่าอย่าเชื่อผมนะแต่ผมช่วยวิเคราะห์แค่นั้นเอง มี สีเดียว มันจะ ถูก ได้ไงอะบอล เออของบอลนี่เป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ที่ไว้ราดหน้าไอศครีม มันก็ต้องมีรา มืออันเนี่ยแพง ใช่ อ่า
วอฟเฟิล ได้
ของผมเนี่ยมันเป็นน้ำตาลน่าจะถูกกว่าเชื่อพี่
ริมนู้นพี่ว่าของพี่เนี่ยถูกสุดเพราะมันเป็นน้ำตาล
นี่คือคำถามข้อที่หนึ่งของคุณตะวันค่ะมูลค่า สองพัน บาทคุณตะวัน
ของทั้งสามชิ้นนี้ค่ะชิ้นไหนราคาถูกสุด

ไปไหนอะไปไหนอะ ให้น้องไป

เอาล่ะเป๊กจะเฉลยที่อันแรกค่ะ

ก็ถือว่า จนเกินไปสูไม่ธรรมดานะ
และเป๊กจะเฉลยอันที่คุณเลือกค่ะ

ลองลุ้นตรงนี้ครับ

น้ำตาลแต่งหน้าเค้กคละสีห้าร้อยกรัม
ต้องแพงกว่า สี่สิบสี่ บาทค่ะคุณตะวัน

เพราะว่าคุณน่ารักแบบนี้คุณต้องมีสตินะคะ

ราคาน้ำตาลแต่งหน้าเค้กค่ะ สี่ห้าร้อยกรัม

ต้องแพงกว่า แพงกว่า แพงกว่า แพงกว่า แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า ต้อง แพงกว่าดิ แพงกว่า แพงกว่าแน่ๆสะสม

บาท ข้อต่อไปค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

นี่คือวัตถุดิบทำน้ำพริกค่ะคุณตะวัน

ของน้าสำหรับอะไรก็เรียกกลิ่นแมงดา

เดี๋ยวนี้แทนที่เราจะไปหาแมลงดา

นี่เลยราคาถูกที่สุด

ปาทีสิวะ เออถูกต้องครับขอขอโทษครับ เออ
อันนี้คือปลาทูนะฮะ เนี่ยหน้า ค่ะ ทำไม

กะปิถูกกว่า อันนี้ถูกกว่า เอาล่ะ

นี้แบบไหนราคาถูกที่สุด

ไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนแพง
ตะวันขอเลือกที่ มันขนาดเล็กสุดละกันค่ะ

ก็มีสามตัวนะคะปลาทูที่คุณตะวันไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

อันที่สองที่คุณตะวันเลือก
วัตถุแต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาติกลิ่นแมงดานาตามแม่พลอยค่ะ

ถูกกว่าถูก ห้าสิบ

เอาล่ะ กะปิต้องแพงกว่าห้าสิบบาท
และกะปิที่คุณตะวันไม่ได้เลือก

แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ

สาวสวยแบบนี้ปกติชอบทานไอศครีมไหม?
อันที่สองเป็นไอศครีมผีเสื้อ
อันที่สามเป็นไอศครีมช็อกป๊อป

ราคาอยู่ที่ ขอให้แพงขึ้นไป

แพงขึ้น สิบสอง เอาละ

จะต้องถูกกว่า สิบสอง บาทนะคะ
ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า

สิบ เอ้ยหวาดเสียวเหมือนกันแต่ผ่านมาได้ค่ะ

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
แล้วออกไปเที่ยวข้างนอกบ้างก็โอเคนะ
ได้ปลดปล่อยนี่ดีว่าเจ๊ไม่อยู่นะ

ใครอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจำกูไม่ได้จริงเหรอนี่ไง
ใส่วิกเดี๋ยวมองด้านหันหันซ้ายหันซ้ายเฮ้ยมองด้านซ้าย เหมือนพีททองเจือ

ศุกลวัฒน์ โอ้โห เบื่อหน้าตัวเองเหลือเกินอยากขี้เหร่อยากขี้เหร่ อยากขี้เหร่
เบื่อจริงเกิดมาเป็นคนหล่อหัวอกเดียว
ครับนักคอมเฮ้ยตอนนี้ขอไปพักความหล่อเอ้ยพักโฆษ
ณาสักครู่ช่วงหน้ามาสนุกกันต่อครับ

ก็จะต้องต้องว่างๆผู้หญิงจะได้อยู่กับเรา